ค่ะข่าวนี้เขาบอกว่าเป็นผู้ใหญ่ทำไมไปตบเด็กมันเป็นเหตุการณ์สองรุ่มหนึ่งคือฝั่งผู้หญิงเนี่ยเป็นรุ่นพี่อายุยี่สิบเอ็ดปีแล้วตบน้องอายุสิบห้าปีน้องมอสามอ่ะเพราะอะไรรู้ไหมเหตุผลคือน้องอ่ะไปทวงตังค่ะที่ฝ่ายชายของพี่วัยยี่สิบเอ็ดเนี่ยเอาไปซื้อเหล้าพอน้องไปทวงตังอ่ะฝ่ายพี่ผู้หญิงวัยย

ก็ยังไม่ยอมหยุดแล้วฝ่ายชายเอาคลิปนี้ค่ะไปโพสต์ลงโซเชียลด้วยทีนี้ ต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะรุ่นพี่ทั้งสองคนเลยชื่อมิวกับไมค์เนี่ยก็มาทำร้ายร่างกายน้องคนนี้อีกรอบนี้ไปเกิดขึ้นกลางตลาดนัดคลองถมสัญจรค่ะไม่ได้เกิดขึ้นในในห้องในบ้านอะไรแล้วนะไปเกิดขึ้นกลางตลาดนัดเลยหน้าโรงแรมห้วยขาแข้งเชษศิลป์แม่ของน้องเนี่ยไปแจ้งความกับตำรวจนะที่สภ.เมืองอุทัยธานี

ด้วยกัน แต่อยู่ดีๆก็เนี่ยพอมาเกิดเรื่องหึงหวงหาว่าน้องปีนเกลียว ก็เลยตบก็เลยทำร้ายแล้วโมโหด้วยที่น้องไปทวงตังค์สามร้อยน้องเล่าให้ฟังบอกว่าตอนที่โดนทำร้ายร่างกายอะรู้สึกเจ็บไปทั้งตัวเลย แต่ทำไมฝ่ายชายอะยังเอาคลิปที่เธอโดนรุมทำร้ายเนี่ยไปโพสต์ลงโซเชียลเธออับอายมาก ทีนี้ค่ะแม่ของน้องเนี่ยนะบอกว่า